มาดูเรื่องราว ความทุกข์ความเดือดร้อนของชาวบ้านตำบลห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมากันบ้าง
เขาบอกว่าจะต้องสัญจรผ่านถนนที่ชำรุดซุดโทรมมานานหลายปีแล้วค่ะคุณผู้ชม

นี่ค่ะคุณชนะ ใช่แล้วค่ะเป็นชาวบ้านสันติสุข ชาวบ้านร่วมด้วยช่วยกันเหรอ
หมู่ที่สิบสามตะบนห้วยแถลงอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชศรีมากว่าเจ็ดสิบคนค่ะ

ช่วยกันซ่อมแซมถนนลาดยางทางเข้าหมู่บ้าน

โดยมีผู้ใหญ่บ้านสันติศุกร์นี่แหละค่ะ
คือผู้ใหญ่สมัยกลีบไทยสงฆ์
บอกว่าที่ชาวบ้านต้องออกมาช่วยกันซ่อมถนนสายหนอง
เครือห้วยแคนตำบลห้วยแถลงกันเองแบบนี้
เพราะว่าถนนมันชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อระยะทางกว่าสามกิโลเมตร
แล้วมันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุหลายต่อหลายครั้ง

หลุมใหญ่อะเออลงไปนอนได้อะ
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนแค่ไหนฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านค่ะ

นะครับก็ไม่สะดวกกับผู้สัญจรใช้รถใช้ลาในการสัญจร
ทางคมนาคมทุกทุกหมู่แล้วก็ ทุกพื้นที่นะครับที่ใช้ถนนสายนี้
นี่ค่ะ แต่อย่างนี้ก็เหมือนเป็นการซ่อมแซม
บำรุงชั่วคราวไปก่อนนะ บรรเทาความเดือดร้อนไง ถูก ต้อง
ดีเลยนะคะโดยการซ่อมแซมถนนครั้งนี้ค่ะ
คุณผู้ชมชาวบ้านอีกสี่หมู่บ้าน
คือรวมแล้วห้าหมู่บ้านที่เขาใช้ถนนเส้นนี้สัญจรไปมาเขารวบรวมเงินกันนะ
ได้ประมาณสี่หมื่นบาทมีค่านะคะสี่หมื่นบาทเขาก็นำมาซ่อมแซม

ซึ่งเรื่องนี้ค่ะทีมงานตีคล้องร้องทุกข์ไม่รอช้าค่ะ
ได้นำความเดือดร้อนของชาวบ้านส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
นั่นก็คืออบจนครราชศรีมาค่ะ
โดยท่านยลดาหวังสุภกิจโกศลนายกอบจนครราชสีมา
ท่านบอกทราบเรื่อง แล้วไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ นี่

มาเลยค่ะส่งทีมงานมาสำรวจและพูดคุยกับชาวบ้าน
พร้อมจะแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านเลยค่ะ
ณขณะนี้อบจเองเร่งดำเนินการในการที่จะซ่อมถนน
ถ้าเป็นหลุมเป็นบ่อเราก็จะไปดำเนินการให้อย่างเร่งด่วน
สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา
ยินดีลงไปดูแลพี่น้องประชาชน
เอาล่ะ แบบ นี้สบายใจได้ อืม สบายสบายใจ
ใช่แล้วค่ะท่านนายกอบจยังบอกอีกด้วยนะว่า
ตอนนี้อนุมัติงบประมาณสิบล้านบาทสำหรับซ่อมแซมถนนสายนี้แล้วค่ะ
ก็คาดว่าจะประกาศและดำเนินการซ่อมแซมได้ในช่วงเดือนกรกฎาคม
แล้วก็จะเสร็จสิ้นภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แน่นอน
แบบนี้ชาวบ้านเตรียมเฮได้เลยค่ะ
ปัญหาของท่านกำลังจะได้รับการแก้ไข

ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านเองหรือว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ